โอ้โหตัวบึ้มมากเลย
บึ้มแบบนี้มันคืบมันคลานอยู่พงหญ้าข้าง
ทางคุณผู้ชมฮะไปดูซิว่าตัวบึ้มตัวนี้มันอะไร
เอาที่แน่มันทำคนตายได้นะฮะมัน กินคนได้ด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ย
บึ้มไหมล่ะคุณตัวบึ้มเลยฮะ ส่องไปแบบนี้เห็นเลยว่าตัวมันอ้วนมาก ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมันหลุดมาจากไหนนี่คือตัวเงินตัวทองซะเมื่อไหร่

นี่คือรุ่นพี่ของตัวเงินตัวทองคือจอราเข้แท้เนี่ยนะครับ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมเมืองตากใบได้ร่วมกันใช้อุปกรณ์ในการมาจับเลย
และต้องยกมันพอจับได้ต้องยกมันครับ
ใช้รถบรรทุกหกล้อติดเครนเคลื่อนย้ายจราเข้เพศผู้เดี๋ยวให้ดูตอนยก
ตอนยกจะเห็นว่าตัวมันอวบอ้วนขนาดไหน
อุ้ยอย่าปล่อยให้มัน อย่าปล่อยให้มันขึ้นถนน อุ๊ย
คุณตัวมันใหญ่มากจริงอะ คุณตัวใหญ่มากจริงๆฮะพอยกเครนยกได้แล้ว

น้ำหนักเนี่ยประมาณสองร้อยกิโลกรัมนี่คุณภาพนี้แหละ
ผมอยากให้ดูว่ามันตัวอวบอ้วนแค่ไหน
คุณผู้ชมฮะยกขึ้นมาแล้วชั่งน้ำหนักสองร้อยกิโลจ้า โอ้โห
อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี มีความยาวกว่า สี่ เมตรฮะ
และไอ้ที่มันมานอนโผล่ริมย่าข้างทางเนี่ยพงหญ้าข้างทางก็คือ
ริมถนนบ้านไร่หมู่สองตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านตกอกตกใจเมื่อมาเจอเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้
ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเจ้าหน้าที่มาจับได้แล้ว
ก็ต้องสืบหาว่าเจ้าของจราเข้คือใคร
เจ้าของจราเข้แสดงตัวนะคุณนะก็คือนายสมศักดิ์ศรีสังนะฮะ
โดยบอกว่าจราเข้นี้เป็นสายพันธุ์น้ำจืดครับได้เพาะเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์ โอ้

เพื่อจะเพาะพันธุ์จราเข้ไว้ขาย
นี่ฮะบ่อปูนซีเมนเลี้ยงไว้ห้าตัวนะคุณเป็นพ่อพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่ว่าเมื่อคืนมันเกิดเหตุอย่างนี้
ฝนตกลงมาอย่างหนักลมกระโชกแรง
ลมมันทำให้ต้นไม้ล้มมา
เมื่อต้นไม้ล้มแล้วขอบบ่อซึ่งเป็นปูนซีเมนพังเสียหาย
จราเข้หลุดจากขอบบ่อสิจ๊ะ

ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะก็เลยประสานเจ้าหน้าที่
มาทำการเคลื่อนย้ายจราเข้ก่อนจะนำจราเข้กลับไปไว้ที่บ่อเลี้ยงตามเดิม

เจ้าของบอกเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวแซมแล้วเรียบร้อย
ไม่ปล่อยให้หลุดไปไหนอีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ทางด้านของ เจ้าหน้าที่ของประมงจังหวัดนราธิวาส
ก็เดินทางไปที่บ่อเลี้ยงตรงนี้บ้านของนายสมศักดิ์
ซึ่งเป็นเจ้าของพร้อมได้แนะนำวิธีการเลี้ยง
ในการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องซ้ำรอยแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเหตุสุวิสัย
เพราะว่าต้นไม้มันโค้นลงมาทับบ่อปูนมันก็เลยพัง
จราเข้มันก็เลยออกมาได้นะ
โอ้โหโล่งอกนะคุณนะที่ออกมาได้ตัวเดียว
ในบ่อมีห้าถ้าออกมาได้ทั้งห้านะแล้วตัวใหญ่บึ้มขนาดนี้
ไม่ไหวนะ คุณว่าตัวบึ้มไหมนะแก ใช่ค่ะ
บึ้มสี่สองร้อยโลอะแล้วเจ้าหน้าที่เขาได้ถามมันไหม
สองร้อยโลนี่คือมันกินอิ่มหรือยังนะ
อย่าให้มันมากินนอกบ่อนะฮะ